ห้ามพลาดเลยนะคะสี่ทุ่มครึ่งคืนนี้

กว่า สิบสาม ปีในวงการบันเทิง

ผลงานละครมากถึงสามสิบเรื่อง
เล่นหูเลือดตาแทบกระเด็นไม่มีใครรู้จัก
แต่ชีวิตสุดพลิกเมื่อเธอกระโจนเข้าสู่โลกออนไลน์

ขวัญใจชาวโซเชียลกันเลยนะ

จากคนดูนะไลค์แทบตายคนดูหลัก

อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเธอ
ฟังคำตอบชัดเรื่องหัวใจกันด้วยค่ะ
โดยเฉพาะพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร

ห้ามพลาดไปชมตัวอย่างบางช่วงบางตอนกันค่ะ คือจริงๆเนี่ยแจ็คกี้รู้จัก